ช่วงนี้ภัยแรงถาโถมหนักมากจริง
โอ้โหหนักมากครับแห้งขอแทบจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้กันเลย
ไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำเรื่องของการเกษตรและที่สำคัญ
มันคือต้นเหตุที่ทำให้น้ำปลาปลาเค็มด้วย

เพราะฉะนั้นวันนี้สอบถามคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันนะคะ
เรามีวิธีใช้น้ำอย่างประหยัดในช่วงภัยแรงแบบนี้ยังไงได้บ้าง
ไอเดียหน่อยทำอย่างไรในการประหยัดน้ำ

บางคนก็บอกว่าก็อาบน้ำวันละหนึ่งครั้งอะไรแบบนี้

เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแรงแล้วก็บางพื้นที่มันหนักจริงคุณผู้ชม
ค่ะอีสานเนี่ยโอ้โหน่าสงสารมาก

พาไปเริ่มดูกับเรื่องของภัยแรงกันก่อนคุณผู้ชม
อย่างมหาศาลคามอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ต้องบอกว่าลำน้ำนี้มันหนักที่สุดในรอบยี่สิบปี

คือมันกลายเป็นดินที่มันแตกระแหงโดยที่มันไม่มีน้ำเลยครับ
มันใช้อะไรไม่ได้เลยนี่คือภาพมุมสูงนะที่เก็บมานะฮะ
ก็จะเห็นนะว่าอันนี้คือลำห้วยกุฎกอกครับ
ในพื้นที่ตำบลยางน้อยอำเภอโกสุมพิสัยนะฮะเป็นอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสภาพอย่างที่เห็นคุณผู้ชมนี่มันคือลำน้ำแต่มันแห้งไม่
ช่วงเห็นเป็นดินแตกระแหงสะท้อนสภาพความแห้งแรงอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้แหละครับมันหนักแล้วนะคุณผู้ชม
ทั้งที่ลำห้วยกุฎกอกแห่งนี้รวมทั้งลำห้วยขนาดใหญ่นะฮะ
ที่ชาวบ้านที่หมู่บ้านจำเป็นต้องใช้น้ำกัน
ใช้ในการเกษตรเอ่ยนะฮะเอาไปเลี้ยงปลาต่าง

แต่ปัจจุบันนั้นมันไม่เหลือน้ำกินน้ำใช้เลย
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านรวมทั้งสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างมากครับ
เจ้าของบ่อปลาคนหนึ่งก็คือนางสมจิตหล่มศรีนะฮะ
เป็นผู้ใช้ประโยชน์น้ำจากลำห้วยแห่งนี้ก็บอกว่า
คุณครับ ภัยแรงในครั้งนี้มันคือหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยวิงวอนเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยฉันหน่อยมาแก้
ปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านด้วยเพราะว่าตอนนี้มันมันไม่ไหวจริงนะฮะ ไปดูที่นครสวรรค์กันต่อนะคะ
ปีนี้แม่น้ำปิงแห้งขอดแล้วก็ตื้นเขินเร็วมาก
เกิดเป็นสันดรเนินดินทรายโผล่กลางลำน้ำเลยค่ะ
แล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นระยะทางยาว
จุดเขาบอกเดินข้ามไปอีกฝั่งได้เลยจ้ะ
ใช้เป็นสะพานเดินข้ามได้เลย
แม่น้ำปิงแห้งขอดแบบนี้ส่งผลให้การสูบน้ำไปใช้ผลิตน้ำปลาปลา

เพราะว่าแม่น้ำปิงเป็นแหล่งน้ำดิบสำคัญในการผลิตน้ำปลาปลา
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ของนครสวรรค์

หมู่บ้านตำบลเขาดินในอำเภอก้าวเลี้ยว
ไม่สามารถสูบน้ำไปผลิตน้ำปลาปลาได้เลยค่ะ
ตอนนี้อบตเขาดินต้องทำหนังสือไปขอกรมเจ้าท่า
ขออนุญาตขุดลอกลำน้ำปิง
เพื่อให้มีน้ำไหลมารวมกันที่บริเวณจุดสูบน้ำปลาปลาหมู่บ้าน
จะได้เป็นการแก้ปัญหาภัยแรงในเบื้องต้นก่อนนะคะ
ชาวบ้านเองตอนนี้ต้องหันมาปลูกขิงขาตะไคร้กระเพราโหระพา
เพราะว่ามันเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย
เพราะว่าต้องการเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายในครัวเรือนก่อน
เอาให้พ้นวิกฤตแรงนี้ไปได้แล้วค่อยกลับไปทำพืชสวนพืชไร่เหมือนเดิม

เกิดปรากฏการณ์หาดทรายสีเขียวขึ้นกลางลำน้ำโขง
คุณผู้ชมดูสิฮะสีเขียวจริงนะครับ
อยู่ที่บ้านห้วยเสื่อมเหนือตำบลไข่ศรีอำเภอเมืองบึงกาล
กินพื้นที่ตรงนี้ยาวหลายกิโลเหมือนกัน

หลังระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงแบบนี้
แต่ปีนี้ถือว่าเกิดขึ้นมากกว่าทุกปีเพราะอะไร
น้ำในน้ำโขงมันลดลงเยอะมาก
ระดับน้ำที่บ้านพันลำอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซนติเมตร
ต่ำกว่าตลิ่งเกือบสิบสองเมตรทีเดียว
เกิดปรากฏการณ์น้ำโขงเปลี่ยนสีขึ้นมา
แล้วก็หาดสีเขียวมันเกิดขึ้นแบบนี้
นักท่องเที่ยวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยหลายคนที่ไม่เคยเห็น
ตกใจสิครับมันก็กลายเป็นความแปลกอย่างหนึ่งนะ
พายเรือกันไปดูซะหน่อยมันคืออะไรไปสัมผัสกันหน่อย
แล้วก็ถ่ายภาพลงโซเชียลกันด้วยเพราะว่าไม่เคยเห็นกัน
ส่วนที่เห็นเป็นสีเขียวเนี่ยนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่หาดทรายหรอกครับ
แต่มันคือตะไคร่น้ำหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
ชาวบ้านก็เรียกว่าเทาฮะตามภาษาอีสาน
สาหร่ายน้ำจืดนั้นไม่มีสีเขียวอยู่แล้วนะครับ
ลักษณะเป็นเส้นยาวคล้ายกับเส้นผมเต็มไปหมดเลย
แล้วมองไกลมันก็เหมือนเป็นหาดทรายสีเขียว
แต่มันไม่ใช่นะเป็นตะไคร่น้ำนะครับ
ชาวบ้านที่เป็นคนท้องถิ่นเองนิยมเก็บไปปรุงอาหารได้ด้วยคุณผู้ชม
เมนูยอดฮิตนะมันคือลาบเทาครับ
บางคนเอาไปม้วนเป็นก้อนเอาไปขายก็มีนะฮะ
สามารถนำไปกินเป็นผักสดแบบแก้มน้ำพริกก็ได้คุณ
ผักลวกอะไรต่างนานานะฮะกับพริกกับทำยำแกงส้มได้หมดเลย
ที่สำคัญนะไอ้ตรงนี้มันมีแคลเซียมแล้วก็มีเบตาแคโรทีนสูงค่อนข้างเยอะมาก
เพราะมันคือสาหร่ายน้ำจืดนั่นเอง ค่ะ นะฮะ อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จากเรื่องของภัยแรง ก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ